ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
จากน้องสามปี
อยู่วงดนตรี
หาเงินมามั่นขวัญตา
เพลงข้อที่สี่กับเงินรางวัลสี่หมื่นบาท

ว่าเขาจะร้องถูกหรือไม่
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณเต้ ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ครับ ถ้าร้องได้

สาม สี่ สี่หมื่นบาทครับ
และสิ่งที่คุณเต้จะได้รับนอกจาก สี่หมื่น บาทแล้วนะคะ
อะไรนะอะไรนะ

ไม่ได้แล้วคุณแม่เขาปาดหน้าเค้กแล้วอะ

ผมเป็นคุณเต้นะผมก็ไปทางนี้ดีกว่า
เป๊กดูคุณไม่ผิดจริงๆเลยอะ ทำไมฮะ
ดูก็รู้ตั้งแต่แรกว่าคุณเป็นมิตร

นี่ดีแล้วนี่มีผู้ใหญ่เอ็นดู

ป้องจากมวยภัยเห็นไหมรอดไปได้เห็นไหมรอดไปได้

ใช่ไหมคะ อย่างนี้
อย่างนี้แสดงว่าเวลาพี่เจอลักษณะแบบนี้
พี่ก็ต้องแบบสามารถบอกน้องได้

เพลงนี้ครับสัญญาเมื่อสายัน
นอนนะครับนี่คือคุณสัญญาพรนาราย

เรียกว่าเป็นเพลงจิ๊กโกเลย
เป็นเพลงเอกของแกมากเลย

และมีอีกเพลงหนึ่งนะจริงๆนะมีอีกเพลงหนึ่งที่บอกว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า

มูลค่า หกหมื่น บาทนะครับไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะค่อนแสน
เพลงที่ห้า มาเลยครับ
เพลงนี้หลายคนเอามาทำใหม่กันเยอะ ต้นฉบับของคุณอารักชาติสิริชัย ค่ะ

รายการของเราต้องต้นฉบับแรก เท่านั้น ใช่ครับ

ไม่มั่นใจไม่เป็นไรค่ะคุณเต้ค่ะเรามีตัวช่วยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะ
ตอนนี้มาบอกกันก่อนนะครับคุณเต้ว่าเพลงที่ห้านะครับ
เล่นหรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยได้แต่ถ้าหยุดตอนนี้คุณเต้มีสี่หมื่น
คุณเต้รับสี่หมื่นเลยแต่ถ้าคุณเต้เล่นเพลงที่ห้า

จะใช้ตัวช่วยหรือไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับ
สี่หมื่นที่สะสมอยู่หารครึ่งเหลือสองหมื่นครับ

เล่นครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

การเล่นที่ชาญฉลาด มากเลย
ตัวช่วยจะช่วยคุณเต้ได้หรือไม่

ที่สี่ตัวช่วยของคุณเต้ก็คือ

อ

ตัวช่วยแผ่นที่สี่ที่คุณเต้เลือกเปิดนะครับ
ก็คือเปลี่ยนเพลงได้

เพลงที่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ย

ครับผม และคุณเต้ฟังแล้วคิดว่า

ค่อยเปลี่ยนแต่ถ้าฟังแล้ว

ได้ นะฮะ เอาละครับ ครับ ได้ครับ

มาฟังอินโทรเพลงที่เปลี่ยนกันได้เลยครับ

หน้าแบบโอ้โห
ลักษณะเพลงที่เปิดให้ฟัง
เพลงที่จะให้เปลี่ยนเนี่ยเป็นไงครับ
มากกว่าเดิมอีกครับผม ไม่เคยร้องไม่เคยร้อง ได้แต่ฟังอย่างเดียว มากกว่าเดิม ไม่เคยร้อง
ตอนนี้ก่อนที่จะไปถึงต่างนานาคุณเต้ ตัดสินใจก่อน
เปิดมาแล้วนะครับเพลงที่จะให้เปลี่ยนนี่มันยากกว่าคุณเต้จะใช้สิทธิ์หรือไม่นะฮะ
คุณเต้ครับคุณจะใช้สิทธิ์ เปลี่ยนเพลงไหมครับ ไม่ใช้ถ้าไม่โอเคก็ไม่ใช้ ใช่ถ้าไม่โอเคไม่ไม่ต้องใช้ ไม่ใช้ก็ได้ครับ ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ คุณเต้เลือกตัวช่วยนะครับแผ่นที่สี่ออกมาเป็นเปลี่ยนเพลงได้คุณ
ไม่ใช้สิทธิ์เปลี่ยนนะครับผมต่อไปนะครับคุณเต้ครับ ตัวช่วยนะครับคุณเต้มีสิทธิ์เลือกได้อีกสองแผ่น หรือว่า ครับ

ร้องเลยนะครับบอกผมมาครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ ใช้ครับ ใช้ ค่ะ ใช้ครับ เอาละครับเป็นการเล่นที่ต้องวางแผนนะฮะไม่ใช่ว่าเรามาร้องกันอย่างเดียวเราต้องวางแผนให้ดี

ทางเลือกของคุณเต้นะครับตัวช่วยครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ครับใช้ ใช้ครับ ใช่ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนนี้มาถึงช่วงสำคัญนะครับ

แล้วนะครับคือแผ่นที่สี่กับแผ่นที่ห้า ขอเลือกหมายเลข หนึ่งครับ หมายเลข หนึ่ง หมายเลขหนึ่งค่ะ ยังไม่เคยมีใครใช้
จนหมดเลยนะฮะตั้งแต่เราทำมา
คุณเต้ แผ่นที่หนึ่งนะครับ

ลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ อ่อนไหว เผลอใจให้เธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพา

ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ในการนี้ไปห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น
เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน เพราะใจที่ทรมาน
คอยนานจะผ่านสิ้นลม โจทย์เพลงข้อที่ห้าถือว่าไม่ง่ายเลยทีเดียวเพราะโจทย์เพลงข้อนี้ทำให้คุณเต้ต้องใช้ตัวช่วยที่มีอยู่สามตัวจนหมดเกลี้ยงเลยครับแต่โชคยังเข้าข้างนะครับ
เพราะตัวช่วยตัวที่สามคือได้ร้องเพลงเก่งเขาจะร้องถูกหรือไม่